พ่อเอาเด็กห้าเดือนเองนะไปฝังดิน

เจ้าหน้าที่ก็ต้องลงพื้นที่ไปแหละไปตรวจสอบดู

ยอตำบลไซขึงที่อำเภอพระแสงของสุราษฎร์คือลงพื้นที่ไปหลังจากที่ได้รับแจ้งว่ามันมีหลุมศพฝังอยู่เนี่ยมันมีหลุมฝังศพอยู่นะคะข้างบ้าน
เจ้าหน้าที่เขาขุดหลุมลึกลงไปสักห้าสิบ ห้าสิบเซน
ก็เจอทารกเพศชายอายุประมาณห้าเดือน
น้องชีต้าสภาพคือน้องใส่ชุดสีส้มใส่หมวกห่อด้วยผ้าขนหนูนะ
ต้องเอาศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลพระแสงน้องขาดอากาศหายใจค่ะ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องนำตัว พ่อและแม่ของเด็กเนี่ย
สอบปากคำที่โรงพักแม่บอกแบบนี้ลูกป่วยมาหลายวันแล้ว
ห้ากันยาที่ผ่านมาแม่ไปซื้อยามาขวดนึง
แล้วเมื่อคืนวันพุธคือวันที่หกอะนะ
ลูกมีไข้สูงจนเช้าเมื่อวานนะคะลูกนิ่งเสียชีวิตแล้ว
ก็เลยเอาศพลูกไปฝังดิน แล้วบอกด้วยนะว่าผัวฉันไม่ได้ทำร้ายลูก ครับ
ส่วนทางด้านปู่ของเด็กบอกแบบนี้ลูกชายลูกสะพ้ายจะเสพยา
แล้วก็ทำลายข้าวของในบ้านการตายของหลานเนี่ย

หลานคงป่วยแหละปู่บอกแบบนี้ทีนี้ลูกชาย
ลูกชายก็บอกว่าหลานป่วยเป็นพญาติลงท้อง
ไปหาหมอแล้วอันนี้คือในมุมของปู่เล่านะ
เล่าบอกว่าลูกชายบอกลูกชายก็หมายถึงพ่อของเด็ก
บอกว่าเออเนี่ยเด็กป่วยเป็นพญาติลงท้องพาไปหาหมอแล้วแล้วได้ยามากิน
จนพอเมื่อวานนี้ตอนเช้าอะค่ะปรากฏว่าพ่อเด็กอุ้มเด็กมา
แล้วบอกกับคุณปู่ ว่าเนี่ย เด็กเป็นไข้ท้องเสียตาย แล้ว ครับอ๋อ
ครอบครัวก็เลยคิดว่าเด็กแค่ห้าเดือนเอง
ก็คงไม่ต้องทำพิธีอะไรมั้ง
คืออำพรอำพรคนเป็นพ่ออุ้มลูกมา
อุ้มลูกมาให้คุณปู่เนี่ยได้ ดูบอกเออเนี่ยหลานป่วยนะ ใช่
ใช่แล้วหลานตายแล้วทีนี้ก็คงไม่ต้องทำพิธีอะไรละมั้ง
ฝังได้เลยละมั้งคือคิดแบบนี้
ทีนี้พ่อของเด็กหลังจากที่ไปให้ปากคำกับตำรวจแล้ว
บอกกับทีมข่าวด้วยนะผมเสียใจนะ
ที่มากล่าวหาหาว่าผมมาฆ่าลูก
เมื่อเช้าเช้าเมื่อวานนี้นะลูกผมไข้ขึ้นถ่ายเหลว
ผมก็ไปยืมรถชาวบ้านมาจะพาลูกไปหาหมอ
แต่พอมาถึงปรากฏว่าลูกก็ตายแล้วอะผมมารักลูกอยากอยู่ใกล้ๆผมก็เลยฝังศพเอาไว้ใต้
คนนี้ผมรักมากนะรู้ไหมขนาดแค่ตีอะตีด้วยมือยังไม่กล้าเด็กห้าเดือน ส่วนสาเหตุที่ถูกกล่าวหา
ก็เชื่อว่าเป็นเพราะว่าชาวบ้านแล้วก็ผู้นำชุมชน
เขาเกลียดผมเขาไม่ชอบผมก็เลยหาเรื่อง
อยากให้สังคมเข้าใจแล้วก็ให้โอกาสหน่อยนะคะ

แต่ตอนที่ทีมข่าวไปโอ้โหเจออุปกรณ์การเสพเต็มห้องเลยคุณผู้ชม
แล้วก็อยู่ระหว่างการรักษาอาการป่วยจิตเวท

เดี๋ยวต้องสอบปากคำพ่อแม่เด็กอย่างละเอียดหน่อย
เพราะว่าที่บอกว่าเอ๊ะสรุปว่าพ่อเด็กบอกว่าอะไรนะน้องเป็นเป็นโรคอะเป็นเป็นโรคซางเนี่ยพอมา
จริงมันเป็นอาการที่เกิดขึ้นในเด็กเล็กนะคือจะตัวร้อนซึมปากแห้งอาเจียนกินอาหารไม่ได้
มีเม็ดขึ้นในปากคอแล้วก็ลิ้นเป็นฝ้า